คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของหวยสามสิบล้านกันบ้างนะครับ

เพราะว่าจริงเขาก็ประกาศผ่านทางเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรม
แล้วนะว่าเดี๋ยวสิบเจ็ดพฤษภาคม
จะไปยื่นร้องเรียนกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิ
ใช่นะครับจะให้ระงับยับยั้งการทำหน้าที่ของครูปรีชานะครับ
เพราะว่าถือว่าครูปรีชาจำเป็นต้องมีการตรวจสอบทางวินัย

ไปดูบรรยากาศของการที่นายอาชียะเนี่ย
ยื่นหนังสือร้องเรียนกันนะครับ
ถูกสามร้อยก็เหลือเก้าพันสิงั้นนะ ถูกก็
คุณถูกไอ้นี่ไงสี่สองห้าน่ะ สี่ร้อยก็ได้สี่หมื่นใช่ป่ะ
แล้วกูก็ถูกแปดห้าน่ะแปดร้อย
ก็ได้ห้าหมื่นกว่าบาทรวมแล้วเป็นเก้าหมื่นกว่า

หมื่น กูอะ อืม ก็ไม่เท่าไหร่ อือหืออ่าฮะ

เป็นคลิปเสียงสนทนาที่มีเสียงคล้ายครูปรีชาไคร่ครวน
เจรจาซื้อขายหวยใต้ดินในแต่ละงวดราคาหลักแสนบาท
เป็นหลักฐานที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
นำไปมอบให้กับทางกระทรวงศึกษาธิการ
เพื่อขอให้ตั้งคณะกรรมการสอบวินัยครูปรีชา
และขอให้มีคำสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว

เพื่อให้เกิดความเหมาะสมและยุติธรรม
โดยมีพลโทโกศลปฐุมชาติที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการ
กระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้รับเรื่องเป็นผู้รับคลิปไว้นะฮะ
อาจริยะเปิดเผยว่าพฤติกรรมของครูปรีชา
ที่มีการซื้อหวยโดยเฉพาะหวยใต้ดินนะฮะ

รวมถึงยังตกเป็นผู้ต้องหาในคดีแจ้งความเท็จหวย สามสิบ ล้านบาท
ดังนั้นจึงไม่เหมาะสมที่จะปฏิบัติหน้าที่พ่อพิมพ์ของชาติต่อไป
เพราะครูจะต้องเป็นผู้ที่มีคุณธรรมมีจริยธรรม
และเป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียนและเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมนะครับ
อกจากนี้ตามระเบียบได้กำหนดไว้ว่า
ข้าราชการครูถูกออกหมายจับต้นสังกัดต้องดำเนินการสอบสวนวินัยด้วย
แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องนี้โดยเฉพาะ
มาขออาศัยอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

โดยรู้สึกไม่มั่นใจนะครับในการสอบสวนภายในพื้นที่

นะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะไหว้คุณครูหรือไหว้ผู้ต้องหาดี
ทีนี้ทางด้านพลโทโกศล ที่เป็น ผู้รับเรื่อง กลับ ได้
ก็บอกว่าได้รับเรื่องนี้ไว้แล้วก็ พิจารณาเรียบร้อยแล้วนะคะ นะครับ ใช่ไหม ผมว่านะ
ขณะนี้ทางครูรุษภารับผิดชอบเกี่ยวกับใบประกอบวิชาชีพ
รวมถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตแปด

มีการตั้งกรรมการมาสอบสวนครูปีชาแล้ว
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐาน
มีกรอบระยะเวลาภายในเจ็ดวันนะคะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าสืบสวนพบว่ามีมูลความผิด
ก็จะต้องส่งเรื่องให้กับทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด
ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อได้จริง
มีระยะเวลาในการสอบสวนข้อได้จริงนี้ สามสิบ วันค่ะ
โดยจะมีการเอาหลักฐานที่ได้มาวิเคราะห์ร่วมกับพยานหลักฐานที่มี
ช่วงต้นเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะลงพื้นที่ที่กาญจนบุรีด้วยนะคะ
จะติดตามเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
นอกจากนี้ค่ะพลโทโกศลก็ยังให้ความมั่นใจด้วย
บอกว่าการสอบสวนเรื่องครูปีชาเนี่ย
จะว่าไปตามพยานหลักฐานว่าไปตามข้อเท็จจริง
ไม่มีการช่วยเหลือกันตามที่หลายๆฝ่ายกังวลนะคะ
นอกจากนี้ก็บอกด้วยบอกว่าการที่ครูปรีชาซื้อหวยใต้ดินเนี่ย
อันนี้ถือว่าผิดวินัยถือว่าเป็นการเล่นการพนัน
ส่วนเรื่องต้องคดีอาญานั้นตามระเบียบ
ก็จะต้องมีการรายงานผู้บังคับบัญชา
เนื่องจากมีผลต่อการพิจารณาเงินเดือน
ครูปรีชาจะขอเวลาตรวจสอบให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพื่อที่จะพิจารณาบทลงโทษทางวินัยตามความเหมาะสม
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยทางด้านดรสุกิจภูลศรีเกษมค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมาย
มีการแจ้งความแจ้งแล้วนะคะ
แจ้งนายอัจฉริยะฐานหมินประมาท

ระหว่างให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งด้วยนะคะ